พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุเตือนสติก่อนที่จะออกจากบ้านเช้านี้กันหน่อยนะคะที่ท่าแซะชุมพรค่ะ
คาดว่าคนขับรถเก่งน่าจะหลับในนะคะคุณผู้ชมดูนะคะ
พุ่งไปชนสารพ่อตาหินช้าง
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวชุมพร
แล้วเหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บสามคน

ขึ้นไปติดอยู่บนรูปปั้นแบบนี้ค่ะ

ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกู้ภัยจากอบตสลุยค่ะ
ต้องลงพื้นที่ไปช่วยคนที่ประสบอุบัติเหตุ

จะมีแม่ค้าที่เขาขายของเยอะมากนะคะ
แล้วเนี่ยแม่ค้าเสียชีวิตเลยนะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นนะคุณผู้ชม
เป็นรถเก๋งวีออสสีขาวหมายเลขทะเบียน
กไก่จจแปดสี่ห้าสามชุมพร
อย่างที่บอกไปคาดว่าคนขับน่าจะหลับใน
พุ่งชนแม่ค้าในร้านขายของฝากริมข้างทางถนนเพชรเกษม

สลักรูปช้างหน้าศาลพ่อตาหินช้างค่ะ
พังยับแบบนี้นะคะแล้วไปค้างเติ่งแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะพบว่า
คนขับรถเก๋งเป็นผู้ชายอายุสี่สิบปี
มากับผู้โดยสารผู้หญิงอายุ ยี่สิบหก ปี

แล้วก็มีแม่ค้าร้านขายกล้วยของฝากที่อยู่ใกล้กับศาลเนี่ย
ถูกชนได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
มีแม่ค้าร้านกล้วยอายุสี่สิบปีอีกคนหนึ่ง
ถูกชนคนนี้เสียชีวิตนะคะ
เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จแล้วอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้
ผู้เสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บสามรายด้วยกันค่ะ
ทีนี้หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้วมีคนนำภาพเนี่ยก็ไปแชร์ต่อ
เพื่อเตือนสติไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ใช้เส้นทางนะคะ
รวมถึงสายตัวเลขก็ไม่พลาดที่จะไปดูส่องเลขกันทะเบียนรถ
แล้วก็เตรียมที่จะไปซื้อลอตเตอรี่ในงวดนี้นะคะ
แต่เป็นอุบัติเหตุที่เตือนใจเช้านี้ค่ะ
เหนือสิ่งอื่นใดคือความระมัดระวังในการขับรถนะคะ